มาเบรกนี้จะพาคุณผู้ชมไปบุกบ้านเจ้าแม่หน่อย

แม่ฮายอภพรคุณผู้ชมค่ะงวดนี้
วันนี้เขาจะขอเสิร์ฟอะไรแบบจุกใช่ตัวเลขหรือเปล่า

เลขดีทั้งนั้นเลยเลขเบิ้ลเลขอะไรมีหมดแม่ชอบอะไรล่ะ

ปกติแม่เขาเหมาแผงนะเนี่ย

แม่ เดี๋ยวก่อนนะ
ก็เห็นว่าแม่หายชอบตัวเลข
เชอรี่ก็เลยขอแวะมาแซวพร้อม
เสิร์ฟลอตเตอรี่ของโปรดส่งโชคให้แม่ถึงหน้าบ้านกันเลยจ้า
งานนี้ดูทรงจะทับจิตถูกใจคนมันคอเดียวกันนะเนอะ
ก็เลยเอ่ยปากชวนเชอรี่ให้เข้าไปส่ององค์เทพที่แม่นับถือถึงในบ้าน
คุยกันพอหอมปากหอมคอเมากันเพลินดำเนินมาถึงช่วงความหิว
แม่ฮายก็เลยใจดีขอตั้งเตาจัดเลยสามเมนูเด็ด
ทั้งแกงนอกหม้อแกงเปลือแกงหม่ำ
แค่ชื่อก็เรียกน้ำย่อยในกระเพาะแล้วล่ะค่ะ
แม่ได้เวลาหรือยังอะท้องร้องจนไม่รู้จะร้องยังไงท้องร้องอะ
หิวข้าวมา เดี๋ยวแม่จะเตรียมให้ เลยวันนี้นะคะ เออ ค่ะ

เก่ามากอะ ก็ยังเล่นอยู่

แล้วก็ เออมียี่สิบเจ็ด ยี่สิบหกอะไรล่ะเธอมีธุระเหรอ ยี่สิบหก

เขาจะคั่วทุกอย่างใส่กระทะแล้วเท ใส่หม้อ อ่าค่ะ
แต่วันนี้แม่จะแกงในหม้อแม่จะปฏิวัติ

แม่ขี้เกียจล้างกระทะ อุตส่าห์ตั้งใจฟัง อุตส่าห์ตั้งใจฟัง อุ๊ยตายตายตั้ง
งงเมาเอ้ยตั้งเตาปุ๊บปุ๊บปั๊บปั๊บสามเมนู

นั่งปูเสือกินบ้านแบบนี้แหละค่ะ

พี่ฮายเห็นบอกว่ามารวมตัวกันที่บอกว่ามาชวนกินข้าววันนี้
เห็นบอกว่ามีโปรเจกต์รวมกันด้วยลำวงลำวงอะไรย้อนยุค
รำวงย้อนยุคจริงๆอะก็จะมีกลุ่มรำวงย้อนยุคของเราเนี่ย
ก็จะมีมีอำพรมีมอสคือแม่ฮายก็เป็นคนนำอยู่แล้ว
แล้วก็มีแหวกก็รวมกันอย่างนี้ค่ะ
แล้วก็จะมี เด็กๆ ไอแหวด เดี๋ยว ยายแหวนนี่ค่ะยายแหวน
น้องสาวอีแหวดนะคะ

เราจะมีเขาเรียกอะไรฟลอร์เนอะ

มีไหม สักเลขมีไหม อ๋อ อยู่ในท้องมาแล้ว เลขเดี๋ยวรอพรุ่งนี้
นี่เหมือนแก๊งมิจฉาชีพเหมือนกันนะไปบ้านไหนให้เขาแบบทำกับข้าว
ใส่ถุงให้พวกหนูเอากลับบ้านด้วย แล้วเอากลับไหม
แต่เสียดายแหมผู้ช่วยเราขับรถเลยไปแล้ว
ลืม อร่อยอยู่เนาะโอ้
ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยววันหลังยกไปทั้งโต๊ะเลยค่ะ
โต๊ะบันเทิงนะคะไปบ้านแม่เลยค่ะ
สิบเอ็ด ตกลงวันที่เท่าไหร่ ยี่สิบเอ็ดมิถุนา
เชอรี่น่ะร้องยี่สิบหกร้องผิด

สิบเจ็ด อะก็ผิดไม่มีใครได้บวชสักทีนึงพ่อไวพจน์เขาบวช ยี่สิบเอ็ด มิถุนา
หวังว่าเธอไปหาแม่ฮายแล้ว
พรุ่งนี้เธอจะไม่โบนะ เออ นี่แกดูอยู่บ้านแล้วเนี่ยแม่ฮายเป็น เอฟ